ที่จะสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยว

แต่ว่าเงินที่ได้จากการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
จะไปตั้งกองทุนในการจัดสร้างวิทยาลัยอาชีวะด้วย
ติดตามรายงานจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ค่ะ
ลานหน้าทอนอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ถูกรังสรรค์ให้เป็นสถานที่จัดงานสมุยเฟสติวัล สองพันสิบเก้า
โดยรวบรวมความบันเทิงให้นักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเพลิด

ศิลปินจากหลายกลุ่มมารวมตัวกัน
ถ่ายทอดศิลปะเล่าเรื่องราวบนถนน
อย่างการเพ้นทรายเป็นรูปต่าง
ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสและลงมือทำด้วยตัวเอง
รวมถึงภาพวาดที่ตั้งเรียงราย
บอกเล่าจินตนาการของผู้เขียนได้เป็นอย่างดี
ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
อย่างการแสดงมโนราจากเยาวชนในพื้นที่ แปดสิบแปด ชีวิต
ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันความสวยงามตระกาลตา
กับความอ่อนช้อยทุกท่วงท่ารำ
ที่ขาดไม่ได้คืออาหารท้องถิ่น
ที่จัดให้ผู้มาเยือนได้เลือกชิมทั้งขาวหวานหลากหลาย
ถูกอกถูกใจโดยเฉพาะชาวต่างชาติ

ยังมีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังจำนวนมาก
ขับกล่อมเสียงเพลงให้รับฟังด้วย
รายได้ของกิจกรรมครั้งนี้จะนำไปสมทบทุน
จัดสร้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาธิคุณ
ในพื้นที่เกาะสมุยเป็นโรงเรียนแนววิถีพุทธ
เพื่อให้เยาวชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง
ได้พัฒนาความรู้ความสามารถ
พร้อมหลักธรรมตามศาสนา
ดำรงชีวิตเป็นคนดีของสังคม

พัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปด้วย
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน